แต่ว่าชาวบ้านอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงดี
ทุกวันนี้กินนอนนอกบ้านนะคุณทำไมฮะ
เขาถูกกองทัพแมลงปีกแข็งบุกบ้านคุณคิดว่าคำว่ากองทัพมีกี่ตัว
เอาหลักมา เอาหลักมาสิ มันก็ต้องโมโหลานอะ
เป็นพันไหมล่ะเป็นแสนเป็นแสนเหรอ
คือถึงขั้นอยู่บ้านไม่ได้ค่ะต้องออกมากางมุ้งกินนอนอยู่ข้างนอก
เพราะว่ากำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีค่ะเนี่ย
มันคือแมลงกระเบื้องนะคะเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่ง
มันบินออกมาจากป่าศักดิ์แล้วก็ไปยึดเกาะอาศัยอยู่ตามบ้าน
ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบึงกระจับอะค่ะ
หลังคาเรือนนะคะไตยั้วเย็ดทุกซอกทุกมุมของบ้าน
เสื้อผงเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้คืออื้อหือ
เปิดตู้มาปุ๊บแมลงเพียบหยิบเสื้อผ้ามาเอ้าแมลงเกาะ
คืออยู่ไม่ได้อะค่ะเดือดร้อนก็เดือดร้อนรำคาญก็รำคาญนะคะ
บ้านของนายนิคมดาบจันทร์คนนี้ค่ะ บ้านเขาเป็นไม้ยกสูงยกพื้นสูง
ทัพแมลงปีกแข็งนับหมื่นนับแสนตัวก็กระจายอยู่ทั่วบ้านเลย
ห้องนอนก็มีห้องน้ำก็มีห้องครัวที่นอนหมอนมุ้งมีหมดเลยค่ะ
เขาก็เลยตอนแรกเขาก็พยายามใช้ยาฆ่าแมลงจำกัดกำจัดนะ
เก็บคอยกวาดเอาไปเผาทำลายตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนกินข้าวอะ
มันกินในบ้านไม่ได้อะค่ะมันเยอะเกินไปมันเยอะมาก
คือต้องออกไปกางมุ้งกินนอกบ้าน มันเป็นบ้านเขาไปแล้วอะ
แล้วตอนกลางคืนเวลาหลับนอนก็ต้องออกไปกางมุ้งนอนที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน
ส่วนลูกหลานบอกออกไปอยู่บ้านญาติเลยเพราะว่ากลัวแมลงมันจะเข้าหู

ก็เนี่ยผมจะย้ายผมนอนผมนอนบนบ้านนะผมจะย้ายลงมานี่
ที่นงที่นอนอะไรหมดพวกเสื้อพงเสื้อผ้าใส่ไม่ได้เลย
มันจะเข้าตามซอกตามกระเป๋ามันอยู่หมด
ตามซอกตามตะเข็บตะเข็บกระเป๋าตะเข็บกางเกงเนี่ยมันอยู่หมด

ซึ่งนางม้วยจันคำบ้านใกล้กันก็บอกเหมือนกันโอ้มีทุกปี
แต่ปกติแล้วพอมาฉีดยามันก็หนีไปนะ
ก็เอาไม้กวาดมารวมกันแล้วก็เผาทิ้งเนี่ยแหละ
ซึ่งเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมแมลงมันชอบมาแถวนี้จัง
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาสร้างด้วยไม้ยางทั้งหลังค่ะ
แมลงชนิดนี้มันคงได้กลิ่นมันก็เลยบินมาหา
เพราะว่าเวลากลางคืนพอเอาไฟฉายส่องนะอุ้ย
บินวนกันเป็นสายเหมือนพึ่งแตกรังเลย
ไม้ยางเหรอ อ๋อ อืมถ้ามันมาเยอะๆเราเราก็เอาอัศวินมาขีดสองครั้งมันก็หนี มันไม่ตายหรอกมันพอมันถูกกินยามันก็ ชะงักไปมันก็ไม่ตายไม่อะไรไม่เดิน ตายไหม
ไฟเลย แล้วมันก็หาย ก็ไฟเผา มันไปทีนึงก็ทีละ สามสี่กระแป๋ง อ๋อไฟเผาเนอะ
ชาวบ้านเขาบอกนะคะว่าไอ้แมลงตัว

กระเบื้องเนี่ยสร้างความรำคาญให้ชาวบ้านมานานกว่าห้าปีแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเขาก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะ
เอาซื้อยามาฉีดพ่นฆ่าแมลงก็ไม่เป็นผล
กลางคืนนอนหลับอยู่บ้านได้ยินเสียงหลังคาบ้านดังเหมือนฝนตก
เพราะว่าคือมันเป็นแมลงปีกแข็งใช่ไหมคะ
ต่อให้มันตัวเล็กแต่หลายตัวรวมกันเวลาบินมากระทบหลังคา

แล้วเวลามันมามันมาเป็นกองทัพไม่ได้มาเป็นครอบครัว
ทุกวันนี้เขาบอกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย
หายามาฉีดไม่รู้จะหามายังไง
อีกนิดนึงเราจะโดนลมควันเองแล้วอะ
ไปหาซื้อแล้วก็ไปขอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกระจับแล้วแต่ก็ กำจัดไม่ได้สักที
อยากให้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตแมลงชนิดนี้เนี่ยช่วยหาวิธีกำจัดให้หน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้มันเดือดร้อนมากคือนอนเนินอะไรไม่ได้เลยจริงอะค่ะ
ฤทธิ์ของสารเคมีจะทำให้แมลงตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีฤทธิ์ตกค้างบนผนังอาคารบ้านเรือนประมาณสัก หก เดือนค่ะ
ไม่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยแต่ที่สำคัญก็คือพยายามรักษาความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็ดูแลบริเวณบ้านให้โล่งนะคะ
อันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคเขาแนะนำมาสำหรับแมลงกระเบื้องนี่โดยเฉพาะเลยนะ
เพราะว่ามันก็เป็นสาเหตุของเชื้อโรคที่จะนำโรคอาหารเป็นพิษอะไรแบบนี้มาสู่คนได้เหมือนกันค่ะ

อย่างนี้กลัวไหมคุณกลัวไหม?
คือไม่ได้กลัวแมลงแต่ว่าเวลามาเยอะก็ขนลุกเหมือนกัน

มันไม่เหมือนกันคือจิ้งจกไม่ชอบเพราะว่าเวลามันเคลื่อนไหวมัน เข้าใจไหมมันเร็วอะ
มันมีความเลื้อยคลานออกมา แล้วเราเรา